ทีนี้คุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปอุบัติเหตุคลิปนี้หน่อยนะคะ
พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมลองดูนะคะ
น้องผู้หญิงปั่นจักรยานออกมาจากซอย

แล้วปรากฏว่าไปเกี่ยวกันมอเตอร์ไซค์ที่มีผู้หญิงขี่เนี่ย
ล้มค่ะไปฟาดกับฟุตบาท

ฮะขาหักเลยค่ะคุณผู้ชมดูหน่อยนะคะ

คือผมดีใจที่น้องไม่เป็นอะไรนะ
แต่ผมสงสารพี่ผู้หญิงคนขี่มอเตอร์ไซค์มากกว่างานนี้

แล้วทางถูกต้องของเขาอะนะคะ
ลักษณะพฤติกรรมการขี่รถ

เพราะมันอาจจะมีรถจอดบังสายตาอยู่ด้วย
นี่แหละพี่เบิร์ตพี่ตั้งข้อสังเกตได้ถูกเลยนะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเนี่ยตรงนี้เห็นไหมคะ

ชอบไปจอดตรงนั้นเป็นจุดบังสายตา
คนที่ออกมาจากซอยเขาก็จะมองไม่เห็นไงค่ะ
ผู้หญิงเขาก็มาทางของเขาถูกแล้วไงคะ
เขาก็มองไม่เห็นหรอกค่ะว่าน้องปั่นจักรยานออกมาจากซอย

เห็นไหมคะไปกระแทกกับฟุตบาทพี่ผู้หญิงคนนั้นนะคะ
แล้วรู้ไหมคะเสาไฟฟ้าล้มมาฟาดนะคะ

เออตอนนี้อาการก็เจ็บตัวอยู่
นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่
เป็นแผลถลอกฟกช้ำหลายแห่งตามร่างกาย
อยากให้ผู้ปกครองของเด็กเนี่ย ต้องต้องดูแลเด็กด้วยนะคะ
รถใช้ถนนเขาไม่ทันระวังหรอกว่าจะ
มีเด็กปั่นจักรยานออกมาจากซอยแบบนี้นะคะ

หลังจากที่เกิดเหตุเสร็จปุ๊บกู้ภัยก็มานำพี่ผู้หญิงเนี่ยเห็นไหมส่งโรงพยาบาลนะคะส่งโรงพยาบาล
สบารังในตัวเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะ

คุณผู้ชมถ้าขับรถไปแล้วเห็นว่ามันมีซอยอยู่

คนที่ออกมาจากซอยนี้เขามองไม่เห็นเลย
ต่อให้ไม่ใช่น้องที่ปั่นจักรยานเนี่ยเอาจริงนะ
ต่อให้คันนั้นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้อีกคันหนึ่งนะครับ
ออกมาเขาก็อาจจะมองไม่เห็นอยู่ดีว่ามีรถมาทางตรงนะคะ